คุณผู้ชมค่ะห้าโมงเย็นวันนี้ห้ามพลาดนะคะกับรายการท็อกสุดแซ่บของเรา
จัดจ้านย่านวิพานะคะสัปดาห์นี้พบกับสองเพื่อนซี
ไดไดอาน่าและจ๊ะนงพนีที่เขาจะมาเผากันในรายการ
เรียกว่าเผาได้เลยนะคะสองสาวเนี่ยเขาเตรียมเรื่องมาเมาเพียบเลยคุณผู้ชม
เปิดวงเมาส์ด้วยเรื่องสุดสวยของสาวจ๊ะค่ะที่ความจัดจ้านของเจ้าตัวเนี่ยต้องตาโดนใจหนุ่มๆมากมาย
จนครั้งหนึ่งถึงกับมีหนุ่มมาเปย์โอนเงินข้ามประเทศชนิดที่เปย์หนักจัดเต็มฟาดกระเป๋าแบรนด์เนมหรูอู้ฟู่อาฟ้า
จะหนีง่ายนะคะเธอหงายกัสแฉกลับเลยจ้ะ
ว่าไดเนี่ยเคยคบหนุ่มพร้อมกันถึงกี่คน
คุณเคยคบหนุ่มพร้อมกันมากสุดกี่คน?

แต่ไดเนี่ยเขาบอกว่าเคยคบถึงเจ็ดคน
พิธีกรสามคนเนี่ยทั้งคุณหญิงทั้งคุณเกรสทั้งคุณอ๊อฟเนี่ย

เดียวเจ็ดคนไม่ธรรมดานะจ๊ะคุยกันเนี่ยโอ้โหแบ่งเวล

กินข้าววันละคนอย่างนี้เหรอหรือยังไง
ในรายการจัดจ้านย่านวิภาวันอาทิตย์นี้ห้าโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพื่อนซี
ในวงการบันเทิงที่ก็กำลังมีเรื่องดีอยู่ในวงการบันเทิง
แล้วก็เนี่ยมานั่งเมาส์มอยกันให้เราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของหัวใจด้วย นี่แหละรายการทาดีๆนะคะทางช่อง